ให้ดูอะไรที่มันเป็นประเพณีกันหน่อย
ใช่ค่ะไปดูประเพณีแห่นาคกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ประเพณีการแห่นาคจริงก็มีมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณแล้ว
แต่ว่าประเพณีแบบแห่นาคแบบที่จะพาไปดูในโลกโซเชียลนี้
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าแบบนี้ก็มีด้วยหรือ

เพลงฮิตนะคะเอาถ้าจะโยกกันขนาดนี้
สงสัยนาคอาจจะต้องทำประกันสุขภาพก่อนนะคะคุณ
ตับไตไส้พุงมารวมกันอยู่ที่เดียวแล้วครับ
จริงจริงอันนี้มันเป็นงานประเพณีการแห่นาคบนหลังม้านะคะนั่งบนหลังม้าแบบนี้เนี่ย
ก็คือตอนแรกว่านั่งม้าสูงแบบนี้ก็น่ากลัวแล้ว
แต่เจอจังหวะคนมาโยกมาเขย่า
โอ้โหน่ากลัวกว่าขี่ม้าอีกค่ะคุณค่ะ

ถามใจดูนาคนี่กว่าจะบวชได้นี่ต้องจิตแข็งมากนะ
คุณแถมยังมีจังหวะด้วยนะเพลงก็ฮิตด้วยสิช่วงนี้
ดีนาคไม่ลงมาเต้นเองซะเลยนะคะ
ใช้คนแห่แล้วก็โยกกันไปก็ถือว่าเป็นงานประเพณีนะ
หลายที่เขาก็จะมีการจัดการแห่นาคบนหลังม้าบ้างหลังช้างบ้าง
บนแคร่บ้างอะไรแบบนี้
ก็คือเป็นแล้วแต่ท้องที่ที่เขามีการจัดแล้วก็สืบสารกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
หลักการก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างปัญหาอุปสรรคนะ
ต้องเป็นการวัดใจนาคที่จะบวชนะ